คุณผู้ชมน้ำแข็งดอม
คิดว่าคุณเศรษฐาเป็นคนดุไหม?

คิดว่าเป็นประมาณ ผู้บริหาร คือด้วยความที่พอเป็นผู้บริหารก็จะมีความที่แบบอะไรแบบเป๊ะคิดจากอะไร อ๋อใช่

ก็คิดว่าไม่ได้ดุแต่ เออ
ใช้คำว่าอะไรดีอ่ะเด็ดขาดแล้วก็

ตั้งแต่ท่านเนี่ยครับเข้ามาในวงการการเมืองแล้วเราพอได้ดูอะไร
คือเวลาให้สัมภาษณ์สื่อก็ท่านก็จะสุภาพใช่ไหม

อืม

แต่ว่าตอนหลังก็มีการยิ้มนะถึงแม้จะอมยิ้มล่ะ
เวลาเขาตามงานลูกน้องอะเนี่ย

ตามเรื่องหมูเถื่อนเรื่องสวยสติ๊กเกอร์นะครับ
ก็นี่คือตามงานก่อนที่จะเดินทางไปอเมริกาเนี่ยไปประชุมเอเปกน่ะ

สิงหกมลท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ
นายสัตวแพทย์สมชวนรัตนมังคลานนท์อธิบดีกรมปศุสัตว์
นายกไม่พอใจอะผมสั่งไปแล้วไม่ทำอะโอ้โหเนี่ยแหละครับ
คุณผู้ชมฮะโอ้อธิบดีดีเอสไอก็ชี้แจงบอกว่า
สองกลุ่มจะมอบตัวซึ่งนะครับท่านนายกเศรษฐา
กำชับให้ทุกหน่วยงานเนี่ยนะครับเร่งหน่อยทำงานนะครับ
เนี่ยแล้วดำเนินคดีเต็มที่อย่าไปละเว้นนะ
โดยเฉพาะในทุนเจ้าใหญ่เนี่ยที่มีคำสั่งซื้อนะครับ
ให้บริษัทชิปปิ้งเนี่ยเอาหมูหมูเถื่อนเข้าสู่ประเทศไทยเนี่ย
ถือว่ากลุ่มนี้มันมีบทบาทนะนะครับ เพราะว่ามีการรับคำสั่งซื้อมาจาก
ผู้ที่สั่งเป็นรายย่อยทั่วประเทศเนี่ยซึ่งเป็นตัวกลางหมูเถื่อนไงนะครับ
อะไรเนี่ยที่มันอยู่ในทุกภูมิภาคที่ยิงกันตายไปตรวจจำได้ไหม
นั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะคืออะไรที่แพงนะ อะไรที่แพงเดี๋ยวเถื่อนมันจะมาแล้ว ครับ
มันจะข้ามชายแดนมาแล้วหอมแดงแพงเดี๋ยวหอมแดงจะมานะ
น้ำตา น้ำตาลแพงเดี๋ยวน้ำตาลมันจะข้ามมานะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหน่ากลัวนะ ดู แต่ก็ ได้เห็นท่านดูจริงจังนี่เนาะ
เออนะครับ แล้วมองว่านี่เป็นเรื่องเร่งด่วนเลย ค่ะ
สั่งทำไมไม่ทำวะ นี่อย่างนี้เลยผมผม เออดีนะเจ้านายเราใจดี
ใช่ นะ เออ อยากเห็นเจ้านายดุบ้างไหม ไม่อยาก